ที่มีการขายเวาเชอร์ให้เป็นโปรโมชั่น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทกินไม่อั้น

ซึ่งบวกแวดแล้วมันก็ไม่ใช่แค่ร้อยเก้าสิบเก้ามันสองร้อยนิดอย่างนี้ค่ะ
ผู้เสียหายเยอะและผู้เสียหายไม่ใช่แค่คนที่ซื้อวาวเชอร์

อืมกลายเป็นว่าร้านอะปิดเจ้าของร้านบินหนีไปต่างประเทศแล้วด้วยนะพี่อุ๋ย
เจ้าของบริษัทเลยบินหนีไปแล้วด้วย
มูลค่าความเสียหายรวมเป็นร้อยล้านนะคะ
ทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเขาไปตรวจสอบ

พันธุ์ตำรวจเอกประทีพเจริญกันรองเลขา
ที่การสคบพร้อมเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเลย

ค้างค่าเช่าด้วยค่ะพี่อุ๋ย

เขาเริ่มมีปัญหาขาดสภาพคล่องทางการเงิน

เป็นหนี้ซัพพลายเออร์สามสิบกว่าล้านบาท

ก็จะต้องเรียกนายเมธาชลิงสุก
มาให้ข้อมูลมาให้ข้อเท็จจริง

แต่รายงานข่าวบอกว่าเหมือนเขาหนีไปต่างประเทศแล้วนะ
ที่เราตรวจสอบล่าสุดเหมือนไปอยู่นู่นแล้ว

ทีนี้เรื่องราวมันที่มีการ
ทั้งทั้งที่บริษัทตัวเองขาดสภาพคล่องทางการเงิน

มันส่อเจตนาช่อโกงนะคะ

มีการขายคูปองผ่านแอปพลิเคชันหกแสนใบ
แสนกว่าใบถูกใช้บริการไปแล้ว
เหลือ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ ใบที่ยังไม่ใช้บริการ
คิดเป็นเงินประมาณยี่สิบเจ็ดล้านบาท
จำนวนคนที่ถือคูปองเอาไว้แต่ยังไม่ได้ใช้ประมาณ
หมื่นสามพัน คนค่ะ โอ้โห

เรียกเราออกหนังสือเรียกแล้วนะเรียกทางทางคุณเมธาคนึงสุขมาพบนะฮะ
ถ้าเขาไม่มาตามกำหนดเวลาที่กำหนดก็
ในส่วนของเราถ้าไม่มาแต่ข้อที่จริง
หลักฐานปรากฏชัดว่าเขามีเจตนาในการที่จะผิดสัญญา

ดังนั้นก็ถือว่าน่าจะมีพฤติการที่น่าเชื่อ
ในความเห็นส่วนตัวคิดว่าน่าเชื่อน่าจะเข้าความผิดฐานช่อโกงได้
นี่ค่ะน่าจะเป็นความผิดฐานช่อกงได้เลย
นี่คือเจ้าของแฟรนไชส์ที่บอกว่าชื่อในบอลน่ะนะคะ นี่ค่ะคือถ้ายังไม่ได้หนีไปไหน ครับ อืม
ก็ควรจะเข้าพบเจ้าหน้าที่ แต่รายงานข่าวบอกว่าหนีไปนู่นแล้วอเมริกา
ผู้เสียหายทยอยเข้าแจ้งความอีกเพียบเลยคุณผู้ชม ทีนี้ค่ะเราจะพาย้อนไปดูเส้นทางธุรกิจของบริษัท
ดารุมะซูชิจำกัดกันหน่อยนะคะ จดทะเบียนเอาไว้ สิบสอง มกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
จดทะเบียนในลักษณะของการดำเนินธุรกิจให้บริการร้านอาหาร นายเมธาหรือในบอลคนนี้ล่ะค่ะเป็นกรรมการบริษัท
ครับ ทุนจดทะเบียนห้าล้านบาท ย้อนดูผลประกอบการเขาหน่อยดีไหมคะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีแรกที่เริ่มทำธุรกิจรายได้ สิบเอ็ด ล้านกว่าบาท
อืม ขาดทุน สี่ ล้านบาทค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รายได้ ยี่สิบหก ล้านบาท
กำไรหกแสนกว่าบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รายได้ ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท
แต่กำไรเนี่ยประมาณสักหกแสนเก้าหมื่นบาท ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง อืม
รายได้ สามสิบเก้า ล้านบาท กำไร หนึ่ง ล้านกว่าบาท
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายได้ สี่สิบสาม ล้านบาท
กำไรหนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าบาท ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
รายได้สี่สิบห้าล้านบาท กำไรหนึ่งล้านสองแสนบาท
แต่มันน่าสังเกตแปลกหน่อยไหมคะคือรายได้เยอะหลายสิบล้าน
ครับแต่พอเหลือกำไรจริงจริงในแต่ละปีที่มีการแจงกำไรอะ
มันก็เหลือแค่ล้านกว่าบาททุกปีเลย ถือว่าเหลือกำไรน้อยนะ
เหลือกำไรน้อยอะ ทั้งปีเนี่ยโอ้โหคุณเหลือแค่ล้านเดียวอะ
โดยเฉลี่ย ใช่ถ้ากำไรอะอย่างปีหกสี่กำไรหนึ่งล้านสองแสนบาท
เท่ากับเดือนนึงได้เท่าไหร่ แต่รายได้เขาสี่สิบห้าล้านนะ
ใช่แต่เหลือกำไรแค่ล้านกว่าบาทเนี่ยเหรอคะ แล้วมันยังมีปัญหาก็คือว่าปีหกห้าเนี่ย
พฤษภาคมเนี่ยยี่สิบเจ็ดเนี่ยไปเปิดอีกบริษัทหนึ่งด้วย
ใช่ค่ะทุนจดทะเบียนแค่ล้านเดียวแต่ว่าอีกบริษัทหนึ่ง
ก็ยังไม่ได้มีผลประกอบการออกมาชี้แจงเลยอะนะคะ อ่าทีนี้สคบเขาเตือนนะฮะ
เพราะว่าเขาไปตรวจสอบเพิ่มเติมในโลกออนไลน์ยังขายอยู่นะ ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ย
ค่ะ ก็เลยฝากเตือนว่าอย่าไปเชื่อนะฮะยังขายอยู่ตอนนี้
เผื่อมีคนหลงเชื่อไปซื้อนะคะเพราะว่าตอนนี้เท่ากับว่าคุณคุณซื้อมาคุณก็ไปหาที่กินที่ไหนไม่ได้แล้ว
ยังไงส่งข้อความมาคุยกันหน่อย ไลน์ที่หน้าจอก็ได้ ค่ะ
เพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้นะครับต่อเรื่องนี้กันหน่อยนะ อืม
คือวันนี้สคบไปตรวจพื้นที่นะครับแล้วก็มีผู้เสียหาย
หลายกลุ่มเนี่ยทยอยกันมาแจ้งความ

ดารุมะซูชิเนี่ยนอกจากผู้ที่ซื้อคูปองใช่ไหม

ล้านห้านะเงินแรกเข้าอะ
สัญญารู้สึกจะห้าปี

เขาทำไปได้แค่เดือนสองเดือนได้เงินปันผลมาไม่กี่แสน

เอ้าเจ้าของใหญ่ไปซะแล้ว
นี่ฮะคุณเอกพบเหลืองประเสริฐนะครับ
พร้อมกับทีมงานสายใหม่ต้องรอดที่ทางผู้เสียหายเข้าไปขอความช่วยเหลือเนี่ย

นี่เป็นสองในหลายคนนะฮะ
พามาที่กองบัญชาการสอบสวนกลาง
เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับนายเมธา

บอลเมธาอายุสี่สิบแปดปีนะครับ
หลังจากที่ลงทุนกันไปแล้วก็ไม่สามารถเปิดร้านได้
มีเจ้าของร้านคนหนึ่งนะร้านอยู่ย่านสายไหมนะครับ
ปันผลกำไรให้ร้อยละสิบ
จากยอดขายทั้งหมดนะ
แล้วเขาก็เอาวัตถุดิบเอาเรื่องของรูปแบบร้านต่าง
แล้วเราขายเราขายได้เท่าไหร่ก็เรื่องของเราใช่ไหม

เขามีลูกจ้างมาให้มีวัตถุดิบมาให้
มีอะไรต่างนานามาให้ที่เหลือรอเงินปันผลก็แล้วกัน
มันเหมือนกับเอาเงินมาเพื่อจะเป็นทุนหมุนเวียนให้กับทางบอลเมธา
นี่ป้ายเชิญชวนในการเนี่ยจะสิ่งที่ได้รับแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะ
โอนเงินรายได้อะไรทุกวันที่เข้ามาที่ร้านเนี่ยต้องไปโอนให้เขาหมด
แล้วเดี๋ยวถึงเดือนเนี่ยเขาถึงจะโอนมาให้กลับอีกทีนึงว่าจะได้เท่าไหร่
ลองฟังเสียงดูหน่อยนะฮะคุณตานนะฮะเจ้าของร้านร้านหนึ่งนะฮะแถวสายไหม
มันก็หายไปเลยเงียบไปเลยใช่ค่ะติดต่อไม่ได้ค่ะ แล้วตอนนี้เขาหายไปเลยเหรอครับ เหตุผลที่ปลามาส่งไม่ได้นี่มันเกิดจากอะไรครับ เขาได้บอกไหม เอ่อเอ่อเขาไม่ไม่ได้พูดชัดเจนว่ามันเกิดจากอะไรค่ะเขาแค่บอกว่ามันไม่เพียงพอ
เพราะว่าเขาเป็นคนดีลเองทั้งหมดติดต่อเองแต่เพียงผู้เดียวค่ะ ในในบริษัทก็คือไม่มีใครรู้นอกจากเขาคนเดียว
ตอนนี้ก็คือเราประกอบธุรกิจต่อไม่ได้
ร้านก็เปิดต่อไม่ได้เพราะไม่มีวัตถุดิบมาส่งค่ะ
ก็คือทำอะไรต่อไม่ได้เลยตอนนี้
เจ้าของร้านที่ลงทุนอีกคนนึงนะฮะสาขาที่ยี่สิบ

นี่ร้านสุดท้ายเลยคุณเข็มมาสอนเพราะเขามียี่สิบเจ็ดสาขา
เป็น หกสาขาแรกเนี่ยเป็นของทางบอลเมธาเขาเอง
ที่เหลือเนี่ยมีคนมาขอเปิดแฟนชายก็เปิดมา ยี่สิบเจ็ด สาขา
นี่เธอร้องไห้เลยนะฮะตอนที่คุณสุชาดาไปคุยด้วย

เตรียมจะเปิดแถววัชรพล จะเปิด สิบแปด มิถุนายน
ปรากฏว่าไม่ได้เปิดเพราะมันมีเรื่องมีราวขึ้นก่อน
ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมิถุนายนตัวเธอเนี่ยสูญเงินลงทุนไปก็คือสองล้านห้า

แต่เธอบอกเธอสงสารพนักงานเกือบสี่ร้อยชีวิตของทั้งหมดทุกสาขาเลย
ที่เขาจะเป็นลูกจ้างของทางบอลเมธาที่เป็นสาขาใหญ่เจ้าของแบบคนแรกเนี่ยอยู่ที่เดียวเลยเนี่ย

ไม่เคยคิดว่าเจ้าของจะหายไปแบบนี้ค่ะ
จุดเริ่มต้นก็คือเหมือนแบบว่าเราก็ซื้อมา
น้อยก็มาขายคนในเฟซบุ๊คคนรู้จักอะไรอย่างนี้ค่ะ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
จากนั้นเนี่ยทางบอลเมธาเขาบอกไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
รอผลกำไรในทุกเดือนอย่างเดียว
ปันผลกำไรเพียงอย่างเดียวเอาเงินมาก่อน

เดี๋ยวทางนี้ทางบริษัทใหญ่เขารับผิดชอบให้เองหมด
พนักงานเดี๋ยวส่งมาให้ค่าจ้างพนักงานเดี๋ยวบริษัทจ่ายให้

คือมันเหมือนกับคุณเอาเงินไปให้เขาสองล้านหรือว่าสองล้านห้า

ขายคูปองขายโปรโมชั่นให้กับเขา
เท่ากับว่าการลงทุนนี้เนี่ย

ทางบริษัทใหญ่รับผิดชอบหมด
ถ้ามองในมุมนี้หลายคนอาจจะบอกว่าเออมันดูดึงดูด

รอปันผลรายเดือนอย่างเดียว
ถ้าลงทุนสองล้านห้าเดือนหนึ่งปันผลมาแสนนึง
เออสักยี่สิบเดือนยี่สิบห้าเดือนก็ได้ทุนคืนแล้วมั้ง

เพราะเขาบอกว่าถ้าเขาเปิดถึงห้าสิบสาขาเมื่อไหร่เนี่ย

ถ้าผู้ลงทุนไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมแล้ว
เนี่ยเอาในมุมกลับกันนะ แล้วทางบริษัทใหญ่เขารับผิดชอบไหวเหรอ เขาเอาเงินจากไหนมาหมุนเวียน เงินเรื่องเงินสองล้านสองล้านห้าของแต่ละสาขาแต่มันพอเหรอ อืม
ค่าวัตถุดิบค่าใช้จ่ายของพนักงานต่างเนี่ย
จำหน่ายในแต่ละสาขาทุกวันเนี่ย
ถ้าเกิดได้มาในรูปแบบไหนยังไงก็แล้วแต่
ต้องส่งเข้าส่วนกลางบริษัทใหญ่หมดนะ
แล้วเดี๋ยวถึงสิ้นเดือนเนี่ยเขาจะปันผลมาให้
วันนี้เราได้ข้อมูลจากคุณแพนนะฮะ
เธอเป็นหนึ่งในพนักงานที่จะทำหน้าที่
ประสานงานสั่งของสั่งวัตถุดิบ
จัดหาคนที่เป็นพนักงานในสาขา
คนหนึ่งไปแล้วแล้วอีกคนนึงอะก็
เขาก็ดันไปขายให้อีกคนนึงด้วย อ่า

จะแจ้งความก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะจัดแถลงข่าวเองเพราะว่า

อืม อ่าค่ะค่ะ

คุณถิฐารวีที่โพสต์นะคะที่ชี้แจงในในในเฟซบุ๊กอะ อืม
แต่ว่ากลุ่มที่เขาเป็นผู้เสียหายหลักของ
กลุ่มหนึ่งก็คือผู้ที่ซื้อคูปอง
ใช่ค่ะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเนี่ยค่ะผู้ที่มาลง
ค่ะ สิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย
ปัญหามันเริ่มเกิดขึ้นก็คือ อยู่ดีช่วงกลางคืนเนี่ย

เขาเด้งออกจากไลน์กลุ่มของบรรดาสาขาทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะทุกคนก็งงอ้าวออกจากไลน์กลุ่มทำไม
บอลคนนี้นะ เขาก็เลยพยายามจะติดต่อบอล
แล้วตอนเช้าสิบเจ็ดมิถุนายนวันศุกร์ที่ผ่านมา
แซลมงแซลมอนไม่มาส่งเลย
ที่ต้องส่งวัตถุดิบมาให้เขาบอกจะส่งได้ยังไง
นี่ติดเขาอยู่อย่างเจ้าหนึ่งบอกติดอยู่สามสิบล้าน
ใช่ทีนี้ปัญหามันเลยเกิด เรื่องมันเลยเริ่มแดง ใช่ไหม
ผู้เสียหายเริ่มออกมาเยอะมากขึ้นรวมแล้วความเสียหายเป็นร้อยล้าน
พอวันนั้นเขาก็เลยคุยกันในกลุ่มว่าเอายังไง
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนคนซื้อคูปองจะมากินเยอะแยะ ค่ะ

เขาเลยติดป้ายหน้าร้านบอกขอปิดปรับปรุงระบบหนึ่งวัน
แล้วทีนี้ความมันก็เลยแตกขึ้นมาจนวันสองวัน
นี่วันนี้วันที่สามค่ะแล้วก็ไล่กันมาถึงวันนี้ว่า

ใช่ค่ะทีนี้ก็ต้องตามตัวในบอลให้เจอ
เจ้าหน้าที่บอกว่าอยากจะคุยด้วย
แต่ก็ยังไม่เจอตัวแล้วบอกไปอเมริกาแล้วด้วยมั้ง
ไปอยู่กับเพื่อนชายคนสนิทเห็นเขาว่ากันว่าแบบนี้นะ

เงินค่าที่ซื้อคูปองไม่รู้กี่ล้านต่อกี่ล้านเนี่ย

กลุ่มผู้เสียหายที่ซื้อคูปองนะฮะท่านผู้ชมครับ

ค่ะแต่ซื้อจริงมันมีบวกแวดบวกอะไรได้ดูรายการโหนกระแสใช่ไหมคะของพี่หนุ่ม
กัญชัยอะมันจะบวกแบตใช่ก็จะเป็นสองร้อยสิบสองบาทกว่า
แต่ถ้าจะเอาราคานี้คุณต้องซื้อห้าใบขึ้นไปนะ
ค่ะ ถ้าไม่ใช่ห้าใบขึ้นไปคุณก็ไม่ได้ราคานี้
รวมกลุ่มผู้เสียหายตอนนี้ สามพันกว่าคนแล้วนะครับ
จากเหตุการณ์ดารุมะซูชิตรงนี้

ตอนนี้ผู้เสียหายที่เขาคุยกันไปคุยกันมาเนี่ย

ความเสียหายมารวมกันแล้วเนี่ย
น่าจะทะลุร้อยล้านบาทแล้วนะครับ
แล้วพี่อุ๋ยเชื่อไหมเท่าที่พี่อุ๋ยเล่าข่าวไปไม่กี่นาที

ส่งข้อความมาคุยกับเราอะ คือผู้บริโภคทั่วไปเนี่ยผมว่าว่าเขาไม่ได้หรอก เป็นเราเราถ้าเราชอบกินแซลมอน ค่ะ เราก็เราก็อยากกินอะเราก็เห็น
คูปองราคาแบบนี้บุฟเฟ่เราเราก็ซื้อ เฮ้ยต่อให้ต้องซื้อห้าใบบวกแวดด้วยตกใบละสองร้อยยี่สิบกว่าบาท ค่ะ
ผมก็ซื้อนะ ค่ะถ้าเราชอบกินแล้วเราเป็นแบบสายกินบุฟเฟ่อะไรอย่างงี้เนาะ อืม มันมีอายุตั้งหกเดือนอะ เดี๋ยวค่อยๆไปกินค่อยๆไปกินก็ได้ให้เพื่อนไปกินก็ได้แบบซื้อห้าใบชวนคุณเขมสอน ไปกินกันเหลืออีกสามใบเดี๋ยวค่อยไปกิน อันนี้นี่ นี่ เมื่อวานที่คุยกับเรามีอยู่คนหนึ่ง ค่ะ แต่มันก็มีแบบ อ่าคนไปขายต่อบวกราคาไปอีกก็มี อืม นี่ไงบอกลูกสาวซื้อไปแต่ใบละสองร้อยเก้าสิบเก้า มีอยู่คนหนึ่งเมื่อวานเขาซื้อ เ ก็บไว้ตั้งโอ้โหต้องไม่รู้กี่พันใบอะ เพื่อจะเอาไปขายต่อ เจ๊งอะสิ อื ม ใช่ แล้วทีนี้ยังไงอะโอ้โหความเสียหายเยอะค่ะ
เรามาไล่เรียงดูความเสียหายกันหน่อยนะคะแล้วก็มาดูหนี้สินของทางดารุมะนะคะเราส่งคุณสุชาดาทีมข่าวของเราตามเรื่องนี้ให้ก็ไปดูทางกลุ่มผู้เสียหายที่เขารวมกลุ่มกันนะคะอย่างที่บอกไปว่ามีสี่กลุ่มต้องแยกเป็นสี่กลุ่มนะคะคือกลุ่ม ลูกค้าที่ซื้อคูปองกลุ่มนักลงทุนที่ซื้อแฟรนไชส์กลุ่มพนักงานและซัพพลายครับ ครับเออร์นะคะคุณแพนค่ะหนึ่งในพนักงาน
จัดการเองหมดเลยค่ะ ทำเองหมดเลย
ไม่ได้มีพนักงานจ่ายเงินหรือคนดูแลบัญชี
หรือตัวสำนักงานไม่มี
แสดงว่าเงินทุกบาททุกสตางค์อยู่ที่เขาหมด
ดูแลเองจ่ายเงินเองทุกอย่าง

แต่ในเรื่องของดิวจ่ายเงินหรือว่าเครดิตอย่างนี้

แล้วก็จ่ายเงินกันเองหลังบ้าน

ก็จะเป็นเหมือนบุคคลลอยอะค่ะ
คุณแพนเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังเพิ่มเติม
นะคะว่าประชุม กันสิบเจ็ดมิถุนายน ก็รู้ ว่านาย เมธาหายตัวไปแบบไร้ร่องรอย แต่ในเรื่องของดีลจ่ายเงินหรือว่าเครดิตเนี่ยเขา มาคุยกับ
ก็มีการนัดประชุมตัวแทนร้าน ยี่สิบเจ็ด สาขาและซัพพลายเออร์ค่ะ
เพื่อให้รู้ว่าบริษัทมีการค้างจ่ายอะไรยังไงบ้าง
ค้างจ่ายเกือบทุกอย่างคุณผู้ชมต้องพูดแบบนี้เกือบทุกอย่าง
ค้างจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าแอร์ค่าแซลมอนยำสาลายโชยุวาซาบิผักสดน้ำดื่ม
ค่าเช่าสถานที่ ยี่สิบสี่ สาขา ค่าเช่าเนี่ยมันก็มีตั้งแต่ หกหมื่น จนถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแล้ว
และสาขาที่ยี่สิบเจ็ด อันนี้ยังไม่ทันได้เปิด ที่จ่ายค่าเช่าไปเรียบร้อยแล้ว
มีอยู่สามสาขา ยังไม่ทันได้เปิดเพราะเขา

ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นค่าช่วงค่าเช่านี่ก็ไม่ได้จ่าย
ใช่ค่ะค่าน้ำค่าไฟค่าผักค่าอะไรก็ไม่จ่ายค่ะ

ใช่ค่ะ ทีนี้ค่ะทางคุณสุชาดาก็ได้คุยกับคุณแหม่ม

เธอก็บอกว่าบริษัทเธอทำธุรกิจกับดารุมะตั้งแต่ปี หกสอง
ปกติทางบริษัทจะส่งวัตถุดิบเครื่องปรุงให้ทางร้านทุกวัน
จะเก็บบินค่าของที่ส่งทุกสิ้นเดือนเดือนละสี่ล้านบาทค่ะ
ตลอดสามปีไม่เคยมีปัญหา

นายเมธาจ่ายเงินตรงตามนัดตลอด
จนปีนี้แหละนายเมธาเริ่มบ่นหมุนเงินไม่ทัน

เริ่มจ่ายไม่ตรงขอผ่อนจ่ายรายวัน
รายวันคือวันละหนึ่งแสนถึงสามแสนบาท
มกราคมกุมภาพันธ์มีนาคมจ่ายครบนะคะ
ถึงแม้จะขอผ่อนจ่ายล่าช้าแต่จ่ายครบนะคะ
เดือนเมษายนนายเมธาค้างค่าของ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นสี่พันสามสิบสาม บาท
เดือนพฤษภาคม ค้างค่าของอีก สี่ล้านสี่แสนแปดหมื่นเก้าพันสามสิบสาม บาท
มิถุนายนค้างค่าของครึ่งเดือนเนี่ย สามล้านหนึ่งแสนสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท โอ้โห
รวมแล้วเกือบเก้าล้าน

คุณแหม่มรายนี้รายเดียวบอกว่า
เอาจริงนะตอนแรกเลยนะ
ไม่คิดว่านายเมธาจะโกงนะ
คือก็แอบคิดว่าเอ๊ะหรือนายเมธาคือไม่ได้ต้องการจะโกงเงินลูกค้าตั้งแต่ต้นหรือเปล่า
มันเป็นการวางแผนบริหารงานผิดพลาดหมุนเงินไม่ทันหรือเปล่า
ปัญหามันเลยบานปลายแบบนี้

ปีที่ผ่านมาคือขอผ่อนจ่ายเป็นรายวัน
ประมาณปีประมาณปีนี้เนี่ยแหละค่ะ
ประมาณน่าจะตั้งแต่ช่วงโควิดอะค่ะ

ก็รวมทั้งหมดประมาณมูลค่า
ค่ะ โอ้ อันนี้เฉพาะวัตถุดิบนะคะ
คือเราก็ไม่ใช่บริษัทใหญ่โตอะไร

นะตอนแรกก็แบบคือเราก็ไปไม่เป็น
ไม่รู้จะทำยังไงดีอะคือเราก็ทำใจในระดับหนึ่งนะ
ว่าฟ้องไปเราก็มีปรึกษาทนายบ้าง
คือฟ้องไปโอกาสที่มันจะได้คืนมันไม่มีหรอก
แต่เราก็จริงเราอยากให้เขามาคุยอะว่าแบบเออทำไมอะไรอย่างนี้
มันแก้ไขกันได้แต่ที่ผ่านมามันมันก็มีสัญญานะคะ
เขาก็มาถามเรานะว่าแบบทำยังไงดีอะไรอย่างนี้
ผมจะทำยังไงดีผมไม่มีเงินเลย อืมคือเขาก็มาแจ้ง
เขาเขามาแจ้งกับสถานะสถานะการเงินช่วงหนึ่งอยู่
ถูกไหม ใช่เขาพูดตลอดค่ะว่าเครดิตเขาไม่ดี
อะไรอย่างเงี้ยเขาพูดตลอดสองสามวันก่อนที่เขาจะหนีไปเนี่ย
เขาก็บอกว่าแบบเขามืดแปดด้าน ตอนนี้มืดแปดด้าน
ไม่เคยแบบไม่มีเงินขนาดนี้เลย เท่าที่ฟังอย่างนี้ก็คือ
เขามีปัญหาจริงใช่ไหมฮะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจอะไรของเขาเนี่ย
ที่สคบไปตรวจสอบวันนี้พบว่าทางดารุมะซูชิเนี่ย
เขาขาดสภาพคล่องทางการเงินมาสองเดือนกว่านะฮะ
ก็เลยตั้งคำถามว่าในเมื่อคุณรู้ว่าขาดสภาพคล่องทางการเงินมาสองเดือนกว่าเนี่ย
แล้วธุรกิจของคุณที่ดำเนินไปต่อด้วยการ ใช้โปรโมชั่นแบบจูงใจลูกค้ามาก
ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อหัว บุฟเฟ่แซลมอนน่ะ ซึ่งคนในแวดวงเขาบอก
แค่คำนวณดูก็รู้แล้วว่ามันขาดทุนแน่ๆกับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อหัวเนี่ย
ราคาแซลมอนเนี่ยโอ้โหยังไงมันขาดทุนแน่เนี่ยแต่คุณยังขายคูปองตรงนี้ไปเนี่ย
ขายไปหกแสนใบนะฮะ แต่มีคนมากินไปแล้วสี่แสนกว่าใบ ค่ะ
เหลือ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ ใบ ยังไม่ได้ใช้บริการ
คิดเป็นเงินประมาณยี่สิบเจ็ดล้านบาท ตรงนี้เนี่ย

และเงินจากแฟนชายด้วย เชื่อว่าตอนนี้ทุกคนยังสงสัยแล้วก็คาใจว่าเอ๊ะ
เจ้าของดารุมะซูชิที่ชื่อเมธาชลิงสุกหรือว่าบอล
วัยสี่สิบกว่าปีตอนนี้หายไปไหน ทำไมไม่ออกมาแก้ข่าวไม่มาแสดงความรับผิดชอบ
ออกมาชี้แจงอะไรอย่าว่าแต่ผู้คนทั่วไปเลยฮะ
กับเขาตอนนี้ก็หาเขาไม่เจอ ทีมข่าวของเราพยายามตรวจสอบ
หาตัวบอลเมธานะครับ ซึ่งข้อมูลที่ได้มาเนี่ย
ได้รับการเปิดเผยว่าติดต่อไม่ได้ตั้งแต่
มิถุนายนคือความจริงสิบหกมิถุนายนยังพอติดต่อได้

ซัพพลายเออร์ยังมาส่งของตามปกติที่ร้านจนสิบเจ็ดมิถุนายนเนี่ย
ตีหนึ่ง นี่เขาจะมีกรุ๊ปไลน์ของเขา ค่ะ
บอลเมธากับบรรดาผู้จัดการร้านกับบรรดาแฟรนชายต่างเนี่ยนะฮะ
ทุกผู้ชมครับ ตีหนึ่งสิบสามนาทีเข้าสู่วันที่สิบเจ็ดมิถุนายนแล้ว
แต่คือคืนสิบหกมิถุนายนนะฮะ เมธาบอลเมธานี่ออกจากกลุ่มแชทไลน์
ที่เกี่ยวข้องกับดารุมะซูชิทั้งหมดเลยนี่จนในกลุ่มเขาถามกันเห็นไหม
นี่ไง เห็นไหม นี่เขาออกไปนี่เข้าสู่วันศุกร์แล้วนะ
วันที่มันจะเข้าสู่วันศุกร์แล้วเนี่ยเขาถามกันแล้วพี่บอลไปไหน
ทำไมออกจากกลุ่มโทรไปก็ไม่ติดเอายังไงดีช่วยกันคิดหน่อย
นี่ฮะ คุณแพนเนี่ยที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ยนะฮะ
คุณแพนเป็นผู้จัดการทั่วไปของบริษัทดารุมะเนี่ยนะฮะ
บอกว่าได้เช็คไปยังสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ได้ข้อมูลว่าบอลเมธา บินออกจากประเทศไทยนะทางท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ไปยังดูไบตั้งแต่คืนสิบหกมิถุนายนตั้งแต่ห้าทุ่มสิบนาที
นี่ครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะทุกผู้ชมครับ
พอไปยังดูไบแล้วเนี่ยก็ต่อเครื่องไปยังสหรัฐอเมริกา
ไปถึงสหรัฐตามเวลาในไทยนะเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
ของวันศุกร์ที่สิบเจ็ดมิถุนายนอันนี้เรานับเวลาตามเวลาในไทยนะ
นั่นเท่ากับว่า สิบหกมิถุนายนเนี่ย เขารู้ว่าเขาจะไปแล้ว
ทุ่มสิบนาทีนี่ขึ้นเครื่องจากสุวรรณภูมิตั้งใจไปสหรัฐนะ
แต่ต้องไปต่อเครื่องที่ดูไบนะฮะถึงดูไบเนี่ย
เวลาประมาณตีห้าครึ่งนี่ฮะ แล้วต่อเครื่องจากดูไบไปสหรัฐ
ไปถึงสหรัฐเก้าโมงสี่สิบห้าซึ่งวันนั้นเช้าวันนั้นตื่นมาสายเนี่ย
โอ้โหดารุมะซูชิที่เมืองไทยนี่วุ่นวายเลย
แต่บอลเมธาตอนนั้นอยู่สหรัฐแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นอกจากนี้นะฮะเรายังได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
การเดินทางออกจากไทยในครั้งนี้ของบอลเมธาเนี่ย
เขาไม่ได้ไปคนเดียวเขาไปกับเพื่อนชายคนสนิทคนนึง
ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้บอลเมธาคงอยู่ที่สหรัฐนั่นแหละ
และอยู่มาหลายวันแล้วถ้าเขาไม่ไปไหนต่อนะ
ดีไม่ดีก็อาจจะดูข่าวที่เมืองไทยอยู่ด้วย
ยังไงถ้าฟังอยู่นะฮะอยากจะชี้แจงอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติม
หรืออะไรยังไงก็ว่ากันมานะ
และลูกน้องของคุณพนักงานของคุณเกือบสี่ร้อยชีวิต
ตกงานกระทันหันแบบฟ้าผ่า

วันนี้คุณวิมลวันนักข่าวของเราก็มีโอกาสได้ไปที่ร้านสาขาที่ ยี่สิบเจ็ด แถวๆวัชรพลนะคะ

ก็จริงแล้วมีกำหนดเปิดไปเมื่อ สิบแปด มิถุนายน

เจ้าของสาขาที่ลงทุนบอกว่า เสียเงินยังไม่เท่ากับเสียความรู้สึกนะ
เพราะที่ผ่านมามองในเมธาเหมือนพี่ชายคนหนึ่งเลยนะ
คุณเอนามสมมุตินะคะเป็นผู้เสียหาย
เป็นเจ้าของร้านดารุมะที่ลงทุนในสาขาที่ยี่สิบเจ็ดแถววัชรพล
พาทีมข่าวของเราเดินดูในร้านเลย
แต่งเอาไว้เสร็จสับเรียบร้อย
เธอเล่าให้ฟังว่าเธอเป็นไกด์ รู้จักกับนายเมธา สามสี่ ปีก่อน ครับ
คือตอนที่นายเมธาซื้อทัวร์ไปเที่ยวตุรกี

หลายคนที่เขาบอกว่าเขาได้รับเงินจริงแล้วก็ประสบความสำเร็จจริงก็ยิ่งมั่นใจ
สาขานี้ของคุณเอนามสมมุติท่านเนี้ย
กำหนดเปิดจริงแล้วตั้งแต่สิบห้ามิถุนายนนั่นแหละ
แต่นายเมธาบอกว่าอุปกรณ์ไม่พร้อมอินเทอร์เน็ตไม่พร้อม

เลื่อนมากะว่าในสิบเก้ามิถุนายนจะเปิด

ก็สิบเจ็ดมิถุนายนก็เป็นเรื่องซะก่อนไง

เธอก็บอกว่าฝากถึงนายเมธานะครับ
กลับมาแก้ปัญหาเถอะกลับมารับผิดชอบเถอะ
คนได้รับผลกระทบเยอะมากเลยอะ
คนที่เขารักชื่นชอบในแบรนด์

ดารุมะน่าจะกลับมาแก้ปัญหาให้เขาได้

คือเธอลงทุนไปสองล้านห้าแสนบาท

แล้วเขาสูญเงินไปคนนึงไปสิบล้าน

หนูก็แบบเสียใจทุกครั้งนะพี่
ไม่ได้เสียใจที่เสียเงินนะแต่หนูเสียใจแบบความไว้ใจที่มีให้เขาอะ
คือแบบเราไว้ใจเขาที่แบบเออเขาคือแบบไอดอลในแนวความคิดในเรื่องการทำธุรกิจอะ
แต่สุดท้ายเขาเป็นคนแบบที่จากทุกคนไปแล้วลูกค้าทุกคนที่เข้ามากินในร้านนะพี่
เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าแบบฉันรักร้านนี้อย่างนี้
ต่อให้มันจะแบบ คุณภาพอาหารมันไม่ได้ดีเลิศอะแต่มันเป็นราคาที่ทุกคนรับได้
เข้าใจได้ว่ามันได้แค่นี้มันก็คือแบบสุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย พี่เป็นคนเคยบอกตัวเองว่า
เฮ้ยคนไม่มีมากูยังช่วยเหลือเลยแต่คนเขาเอาเงินมาจ่ายเงินพี่อะพี่จะทิ้งเขาแบบนี้มันไม่ได้อะ
คุณผู้ชมคะและร้านอาหารที่ว่างเปล่าของคุณเอ มันทำอะไรต่อไม่ได้แล้วอะค่ะ
มันก็ต้องเป็นเรื่องทางคดีทางขั้นตอนของกฎหมายแต่เธอบอกว่าในส่วนตัวเธอนะก็ไม่ได้เข็ดเรื่องของการลงทุนทำร้านอาหารนะ
อยากให้คนได้กินอาหารดีๆในราคาที่จับต้องได้ส่วนเรื่องนี้ก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วค่ะ
โอ้โห คือมันมีผลกระทบแบบเป็นลูกโซ่นะ ใช่ไหม อย่างแฟรนไชส์ของเขาเนี่ย เขาก็ต้องเช่าที่ห้างใช่ไหม ใช่ค่ะ ค่ะ
แม้ทางบอลเมธาก็จะบอกว่าเขาจ่ายให้หมด แต่ไม่รู้ใครเป็นคนทำสัญญา
ถ้าเกิดว่าทางให้คนที่ซื้อแฟนชายทำสัญญากับเจ้าของที่เขาเองนี่ยุ่ง
ต้องแบกรับภาระหนี้สินเรื่องของค่าเช่าที่อีกค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวรอดูกันต่อไปกันแล้วนะฮะว่าจะตามตัวเขาเจอหรือเปล่า